อย่างที่บอกไปค่ะตีกันตรงไหนไม่ตี
ตีกันที่ด่านตรวจเนี่ยแหละค่ะลองดูภาพค่ะ

ที่อำเภอวัฒนานครที่จังหวัดสระแก้ว
เมื่อคืนนี้เองต่อหน้าต่อตาตำรวจตรงนั้นแหละค่ะ
วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยเขาชกต่อยกันชุลมุน
คว่างปลาข้าวของขวดใส่กัน
และแถมยังมีทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ทั้งเก้าอี้อะไรเยอะแยะมากมาย
และนี่แหละค่ะคือทีมข่าวของเราเองเลยสอบถาม
อยากรู้สิเฮ้ยตำรวจอยู่ตรงนั้นทำไมตีกัน
หัวหน้าชุดอปพรที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังค่ะว่าระหว่างที่ตำรวจอปพรและกู้ภัย
เขาตั้งด่านตรวจเจ็ดวันอันตรายกันอยู่
จู่มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งค่ะประมาณสักสี่ห้าคน

ขับรถมาขอความช่วยเหลือที่ด่านว่าถูกคนจะมาทำร้าย
แล้วไม่นานเลยค่ะมีกระบะสองคันขับตามมา
มีวัยรุ่นสิบคนลงมาค่ะ
ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะชกต่อยตะลุมบอลกันอยู่ที่ตรงด่านตรวจเลย
ต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ที่ประจำป้อมนะคะ
ทั้งใช้เก้าอี้ใช้ขวดคว่างปลาทำร้ายกัน
ตำรวจทำยังไงตัดสินใจโอ้คุมไม่อยู่แล้ว
ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเพื่อควบคุมเหตุการณ์
หัวหน้าชุดบอกนะคะว่าไม่รู้สาเหตุว่าทำไมสองกลุ่มนี้มาถึงชกต่อยกันแบบนี้
แล้วก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมากนะคะ
แต่ว่าทรัพย์สินของราชการเนี่ยเก้าอี้กระบองไฟเนี่ยเสียหายหมดเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุต่อไป